เกะกะกองถ่ายวันนี้นะคะ เราพามาอยู่กันที่กองละครเรื่องเมียหลวง สองพันยี่สิบเอ็ด
วันนี้เขามีการ fitting กัน ต้องบอกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่แซ่บหรือ
เพราะฉะนั้นการกลับมารีเมคอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้
จะมีใครเป็นดรวิกันดาใครเป็นออนอินใครเป็นใครยังไงกันบ้าง

คุณพี่คะ คุณพี่อาจจะต้องเป็นของออนคนเดียว

ครับ
เจ้าชู้หลายคนอะไรอย่างเงี้ย

แล้วคุณนาวจะไม่ว่าเหรอคะอย่างนี้ ใช่มันแค่

ชอบมากเลยค่ะพี่

ครับเปลี่ยน character ไปหลายๆแบบเอ้ยไม่นี่คือเอามาไม่ใช้ใช่ไหม ไม่ใช้เราใช้
คนไหนกระติบอะคะ คนไหนกระติบ อะคะ คนนี้กระติ๊บค่ะคนนี้กระเทย คนนี้กระติ๊บคนนี้กระเทย
น้องคนนี้นะคะ เขาบอกว่ารับบทเด่นเป็นนุดี
เรียบร้อย ซึมซึมแบ๊วแบ๊วหวานหวาน
แต่จริงแล้วเธอแซ่บไม่เบา

เมื่อกี้พี่เห็นนั่งอยู่คือแบบ keep character หนูดีป่ะคะ

ซึมแบ๊ว ไม่ดีค่ะเป็นเรียนที่ฝรั่งมองว่าเป็นเรียบร้อยไม่มีอะไรแต่ว่าลึกๆเนี่ย ไหนทำหน้าร้าย

เมียหลวง สองพันยี่สิบเอ็ด มันจะแซ่บไหมคะ
คือมันเป็นสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ อ๋อ

เออ เลือกตั้งมายากเพราะว่ามันเป็นการ กลับมา ครั้งหนึ่งแล้วมันเป็นละครที่ประสบความสำเร็จมามากมายแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนก็คงอยากรู้ว่าแล้วสองพันหกร้อยจะเป็นยังไง ค่ะ ค่ะและนี่นะคะ

หน้าของคุณตั๊กบงกชกับ inner ของดรวิกันดาเลิศแม่ก็คือแม่จริงๆ

Inner แบบว่าทะลุจอแบบว่าด็อกเตอร์นิรุสุ

ดรวิกันดาจะแบบว่าเป็นยังไงครับเวอร์ชันนี้
เนี่ยค่ะคุณสามีในเรื่อง
ต้องรอดูแต่แม่ comeback ก็คือต้องฟังแน่นอน
มารอต้อนรับทุกคนเลยนะ คนเยอะขนาดนี้ปกติคนไม่เยอะขนาดนี้ หรือว่าตามมาเล่นละครปุ๊บคนมาหมด ใช่เออเราติดตามพี่ตั๊กนะคะ

ต่างจังหวัดแล้วตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่
อะน้องพิมเป็นนางร้ายเป็นออนอินใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาทำไว้ดีหลายคู่รุ่นหลายคนหลายแบบแล้วกดดันไหม
กดดันมากเกาหัว